ก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรคขณะนี้เราก็สรุปว่า
การวินิจฉัยโรค เป็นเรื่องของวัณโรคที่บริเวณด้านหลังของโพรงจมูก
ทีมแพทย์โรงพยาบาลศิริราชแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้
เพื่อคลายข้อสงสัยของสังคม
เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
โดยหลังจากทีมแพทย์ได้ขออนุญาตครอบครัว
ส่องกล้องเข้าไปดูบริเวณหลังโพรงจมูก
และพบบริเวณเยื่อบุหลังโพรงจมูกมีสีผิดปกติไป
จึงตัดชิ้นเนื้อบริเวณดังกล่าวเพื่อนำมาตรวจวินิจฉัย
บ่งชี้ว่าน้ำตาลมีเชื้อวรรณโรคหลังโพรงจมูก
โดยในประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน
พบคนไทยป่วยเป็นวรรณโรคที่โพรงจมูกทั้งหมด สามสิบเก้า ราย
โดยรักษาหายขาดทั้งหมดเนื่องจากสามารถตรวจพบก่อน
นอกจากนี้ยังมีเลือดออกมากกว่าผู้ป่วยทั่วไป
และจากการรายงานทั่วโลกยังไม่พบอาการเช่นนี้มาก่อน
จึงถือเป็นกรณีที่หาได้ยากมาก
ต้องบอกว่าเป็นกรณีที่ไม่ปกติจริง
ในกรณีที่เจอน้อยมาก

ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดมีเลือดออก
เมืองไทยเรายังมีอยู่นะดังนั้นถ้ามีแล้วไม่ต้องตกใจ
ถ้ามีก็คือรักษาเท่านั้นเองเพราะการรักษาปัจจุบันยังครอบคลุมได้ดีอยู่
ไม่อยากให้ตื่นตนกเนื่องจากกรณีของคุณน้ำตาล
วัณโรคจำนวนหนึ่งมีอาการในกรณีที่วัณโรคที่ที่อย่างกรณีของคุณน้ำตาล
ไม่มีอาการอะไรเลยงั้นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำคือการตรวจร่างกายประจำปี
ยังเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าในสังคมไทย
เราตรวจร่างกายประจำปีค่อนข้างน้อยกว่าที่ควรเป็น
และแม้อาการของน้ำตาลจะพบได้ยากแต่ทั้งนี้วัณโรคยังถือเป็นโรคติดต่อ
ที่พบผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยในประเทศไทย
ดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลรักษาและสังเกตอาการเบื้องต้น
แพทย์ระบุว่าหากมีอาการไอเรื้อรังติดต่อกันสองสัปดาห์ขึ้นไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
น้ำหนักลด เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย มีไข้ หรือมีอาการอย่างน้อย สอง อาการขึ้นไป
ควรรีบตรวจหาวรรณโรคที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน
โดยวิธีป้องกันรักษาที่ดีที่สุดคือ
ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงตรวจสุขภาพอยู่เสมอ
โดยเฉพาะตรวจการทำงานของปอด ตรวจเสมหะ
เมื่อรู้ว่าร่างกายอ่อนแอและต้องไปอย่างสถานที่ปิด
เช่นห้างสรรพสินค้าควรใส่หน้ากากอนามัย
และหลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยวรรณโรคด้วย